ทั้งสิบท่านทำเพื่อฝันของตัวเอง ความฝันของผมคือความสุขครับ เกิดการแข่งขันครั้งใหญ่ใน Star Chef โอ้ เยอะ โอ้โห เยอะแยะเลยอะ ตาผมเริ่มไม่ไหวแล้วแสบ โอ้ สุดท้ายเนื้อวัวตุ๋นของจางเลี่ยงถูกใจกรรมการ อร่อยมาก
ได้รับตำแหน่งหัวหน้าทีมในซีซั่นนี้
วันนี้ อาจารย์จิ๋วข่งกลับมาแล้ว พี่ของใช่ไหม

มาจากไหนกันเนี่ย เขามาก่อกวนใช่ไหม
เทเทลงไป สตาร์เชฟจะพบกับอะไร อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง

อย่ามาทำขายหน้าต่อหน้าคนอื่นนะ ใน
กลุ่มพวกคุณมีคนคอยทำร้ายอยู่

เทพีหอมหวนจงใต้หลิน

เจ้าชายเกาหลี จองอิลวู
แม่บ้านแสนอ่อนหวานหลิวหยุน
สดใสซาบซ่าเฉินเจียว่า

รสชาติต้นตำรับเพื่อจินเสียง
พ่อบ้านตัวอย่างซิงไปชิง
ความฝันของตลกไปไข่หนาน
พวกเขาต้องเจอการแข่งขันสุดโหด

ใครจะยืนหยัดอยู่ในสนามจนวินาทีสุดท้าย
เริ่มณบัดนี้

จางเลี่ยงเชิญคุณมายืนด้านหน้าเลยครับ คุณ ไปเลย
เป็นผู้ชนะครั้งที่แล้ว
คนของคุณได้เลยครับ
คือฉันอยากให้จางเลี่ยงอะเลือกฉันค่ะ
ในตอนนั้นฉันก็เลยมองแต่เขา แล้วก็ดูว่าเขาจะมองมาที่ฉันเหมือนกันหรือเปล่า
จางเลี่ยง ตอนนี้พูดชื่อสมาชิกคนที่หนึ่งที่คุณเลือกเลยครับ
สมาชิก คนแรกของผม
เพื่อจินเสียง โอ้โห ใครนะ เฮ่อจินเสียง

เหมือนซื้อหวยแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวเงียบก่อน ให้จางลี่อธิบายกับฉันก่อนนะ
เขาแข็งแรงมาก เวลาผมทำอาหารต้องใช้กำลังมาก เออ
ฉันด้วยฉัน ก็แข็งแรง ครับ จางเลี่ยงและคนที่สองที่คุณไว้ใจจะเลือกเป็นใคร

โอ้ ขอโทษทุกคนด้วยนะ ผู้ชาย ทั้งหมด เลยหรือ เปล่าครับเนี่ย พลาดอีกแล้ว จะเลือก ครับโทษทีนะ
ไปไข่นาน คุณคิดว่าเขาจะทำยังไง
เลือกฉันบ้างดิ พี่ไปกับเจ้หวังหลิน พวกเขาทั้งสองไม่สามารถ
อยู่ ทีมเดียวกันได้ผมคิดว่า ต้องแยกทั้งคู่ออก จากกัน น้ำกับไฟ เออใช่
เพราะถ้าเขาอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็เถียงกันแน่นอนนะ
ไปไข่นานก็เหมือนกับตัวโชคร้ายนั่นแหละค่ะ ไปที่ไหนกลุ่มนั้นก็จะถูกส่งเข้าห้องมืด
คนที่สามที่คุณไว้ใจจะเลือกเป็นใคร คนที่สามของผมก็คือ
อ เอ่อ ผมผมอีกแล้ว ข้ามผม อีกแล้วพี่หลิวหยุนครับ เอ๊ะ เฮ้ย
จู่ๆก็เรียกพี่หลิวหยุน นะ ข้าม คนเก่งหมดเลย
แก่กว่าฉันอีก นะ ฉันดีใจ มาก รู้สึกเหมือนได้ที่พึ่งแล้วยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เออ โอ้
เมื่อครู่จางเลี่ยงบอกว่า หวังหลินและไปไข่หนานทั้งสองคนนี้ต้องแยกกัน
หมดโอกาสเข้ากลุ่มจางเลี่ยงแล้วนะครับ
แต่แต่ผมมีอะไรจะพูดหน่อยนะ

ผมจะอยู่กับพวกคุณ ขอร้องละไปเถอะ

ฉันขอบอกก่อนนะ ถึงคุณจะไม่เลือกพวกเรา
เราจะสู้ ฉันอาจจะชนะคุณก็ได้ สู้

จางเลี่ยงตัวเลือกของคุณคือ

เจ๊หวังหลินที่ยืนเคียงข้างคุณ โอ้ยนี่จะมาเรียกชื่อผมทำไม
ฉันว่าห้าคนนั้นซวยสุดๆแล้ว
ทำไมทำไมไม่ให้เราอะ จบ

ครับ ทีมสีทองของจางเลี่ยงถือกำเนิดแล้ว ส่วนพวกคุณห้าคนที่เหลือ ทีมสีเงิน
พวกคุณทั้งห้าคนนั้นต้องเลือกหนึ่งคน เพื่อเป็น หัวหน้าทีม อืม อ่าฮะ

ไม่ใช่จางเลี่ยงคุณเลือกไปแล้ว

สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนก็คือ หัวหน้าทีมที่แพ้ในวันนี้ต้องได้รับบทลงโทษที่พิเศษมากนะฮะ บอกอะไรเฮ้ย
นั้นผมหวังว่าทุกคนจะตั้งใจเลือกลูกทีมและหัวหน้าทีม
๑๒๓ไปไข่น้าน
ไปไข่นาน ไปไข่ นาน ฮ่า เออถึงเวลาที่ท่านรอคอยแล้วนะครับ จับพลัดจับผลูได้เป็นหัวหน้าทีมให้ผมเป็นผมก็เป็นผมไม่ปฏิเสธ หล่อ เชียว
เหนือใต้เป็นสัญลักษณ์แบ่งเขตของจีน คนก็ใช้ภาคใต้ภาคเหนือในการแบ่งภาษาอือฮึ
มีสำเนียงเหนือใต้ รสชาติอาหารมีรสทางเหนือทางใต้
ดังนั้นวัฒนธรรมการกินของชาวจีนจึงถูกสร้างขึ้นมา
และเป็นความทรงจำอันแสนอบอุ่นในการลิ้มลองอาหารของชาวจีน
วันนี้ หัวข้อที่พวกคุณต้องใช้แข่งขันก็คือ
เอาเลย อาหารภาคใต้ และภาคเหนือ
หัวโจกสตาร์เชฟมาแล้ว

ติ้วของติ้วของมาแล้วน้องแก้วไปเห็นใจพี่บ้าง
จิ๋วคง เนื้อตัวไม่ด่างดำ เพราะ บางวัน พี่ขาวจั๊วะเลย มาก็บ้า เลย มา ถึงก็บ้า เลย
ผิวพี่นี่แสนจะเลิศบอกเลยประเสริฐขาวเหมือนเต้าหวย
หนึ่งในสี่ของสตาร์เชฟซีซั่นที่แล้ว พี่ใหญ่ของพวกคุณจิ๋วคง
ผมอยากมีห้องครัวที่สนุกสนานนะฮะโอ้ลอลอลอลอ

คนที่ทำอาหารได้สนุกสนานระหว่างทำอาหาร
เห็นหรือยังอะย่างได้ไม่เร็วเลยนะ
อะ อะอะ อร่อยไหมล่ะทำไมอร่อยเนี่ยพ่นใส่หน้าฉันเลย

การแข่งขันรอบแรกที่คุณจะต้องเจอก็คือ
เต้าหวยเหนือใต้

ผมขอเชิญหัวหน้าทีมทั้งสองมาด้านหน้าด้วยนะครับ
คุณเคลื่อนไหวให้มันเร็วหน่อยได้ไหมเนี่ย หัวหน้าทั้งสอง มีมาก

ในการทำเต้าหวย

ทำอะไรเหรอทำอะไรทำอะไร สู้ สู้ๆนะ จางเลี่ยงระวังตัวด้วยนะ

อ่า สวัสดีหัวหน้าทีมขอต้อนรับสู่ฐานทัพที่นี่เรียกว่าตู้เย็นไฮเออร์
ปกป้องสภาพแวดล้อม รักษาแม่น้ำภูเขา ปกป้องอาชญากรรม รักษาความปลอดภัยในสังคม
พวกเราคนทางเหนือต้องทำเต้าหวยเค็ม แต่ทางใต้ก็ทำเต้าหวยหวาน
ผมอยากแข่งทำเต้าหวยทางใต้อะได้ป่ะ?
ว่าวันนี้คุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะ เพราะวันนี้ อำนาจเลือกเป็นของพี่ เลี้ยงเขา อ๋อเหรอ โอ้โห
ผมอยากทำเต้าหวยเค็มที่ทำง่ายนะครับ
อ่างั้นคุณก็ทำเต้าหวยหวานของ ภาคใต้แล้วกันโอ้ย แล้วผมล่ะ
อ้าว เต้าหวยเข้ม